คุณยายบอกว่าถูกคนงานไล่เตะไล่ทำร้าย
หลานคุณยายตกลงไปในน้ำคลำนะฮะ

อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเหรอตกลงไปอะ อ้าวคุณยาย

ตกลงไปในน้ำคลองซึ่งมันเป็นโอ้โหน้ำเน่าอะ

แล้วที่คุณยายบอกตอนแรกว่าถูกคนงานไล่เตะ

นี่คือสะพานข้ามคลองโอ่งแตกถนนเทพรัฐขาออกครับ

ตำรวจบางพลีรับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
อุ้มเด็กผู้หญิงด้วยอายุหนึ่งขวบกับอีกสามเดือน
แล้วทำเด็กพลัดตกลงไปในคลองน้ำเน่า
ชาวบ้านช่วยกันได้ครับพาเด็กขึ้นมาเสร็จแล้ว
ส่งโรงพยาบาลเพราะว่าต้องตรวจร่างกายโดยด่วนเลย

คือน้ำไม่ได้สะอาดแล้วหนึ่งคือเด็กเนี่ยมีอาการสำลักน้ำ

ในขณะเดียวกันตัวของคนที่ทำเด็กตกน้ำเนี่ย

เพราะนอกจากจะมีเด็กตกน้ำแล้ว
มีคนถูกแทงถูกฟันที่คอด้วยครับ

เป็นคนงานเขาบอกว่าถูกคุณยายคนนี้แหละ

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณนก

ตำรวจก็เลยต้องพาตัวไปที่โรงพัก

ทราบว่า เดิมทีเนี่ยนะฮะ

นายจ้างบอกว่าเออเธอลงกรอนปิดประตูให้ดีนะ

ถ้าเกิดว่าแม่เมากลับมาแล้วเดี๋ยวอาจจะอารวาสโวยวาย
แสดงว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าแม่เป็นแบบนี้
ลูกก็รู้ว่าแม่เป็นคนแบบเมาแล้วก็อาจจะแบบโวยวาย
ก็เลยบอกกำชับคนงานคนงานก็เลยปิดลงกรอนเอาไว้
แล้วก็เป็นไปตามคาดยายเมากลับมาเสร็จปั๊บโวยวาย

จนสุดท้ายคนงานก็เปิดประตูก็ได้
พอเปิดประตูเสร็จปั๊บไม่อยากมีปัญหา
เขาก็เลยเลี่ยงตัวไปนั่งรออยู่ตรงบริเวณสะพาน
เพื่อรอให้เจ้าของบ้านกลับมาก็คือลูกของคุณยายนี่แหละ
คุณยายคว้ามีดอุ้มหลานมาไล่ตามมา

จังหวะนั้นอุ้มหลานอีท่าไหนไม่รู้ว่า
ตุปัตตุเป๋แล้วก็เซทำให้หลานตกน้ำไปแบบนั้นนะครับ

ดังนั้นคนงานไม่ได้มาไล่เตะไล่ทำร้ายคุณยายนะฮะ

เมาแล้วก็อารวาสโวยวายทำให้คนอื่นเดือดร้อน

ลูกของคุณยายเป็นลูกสาวนะครับบอกว่า
คือเข้าใจเลยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ไม่ล่ะ เพราะแม่ติดเหล้า
ก็อยากให้โอกาสตอนนี้อยากจะพาแม่ไปบำบัด
ให้หายจากอาการโรคสุราเรื้อรังครับ
คือต้องบำบัดก่อนเธอไม่ติดใจเอาความ

เดี๋ยวถ้าปล่อยตัวมาแล้วก็จะพาแม่ไปรักษาต่อไป

กับสุรายาเมาเนี่ยมันน้ำเปลี่ยนนิสัยจริงไง
โอ้ย และจะบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่น่าเป็นห่วงเลยคือนี่นะฮะ
ถ้าเกิดว่ายายเป็นแบบนี้ แล้วครั้งหน้าเนี่ยมาอุ้มหลานเล็กขนาดนี้ อืม
พลัดตกคลองตกอะไรอย่างนี้อีกแล้วไม่ได้มีคนมาช่วย

นั่นแหละฮะ อันนี้ต้องต้องพาไปดูแลรักษากันหน่อยนะคะ